ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับม่ายสาววัยสี่สิบแปดปีคนนึง
อยู่ที่อุดรธานีบอกเรื่องอย่างนี้ยอมกันไม่ได้
มีลุงเพื่อนบ้านอายุเจ็ดสิบห้าปีอยู่เดินเข้ามาในบ้านเนี่ย
ล่วงละเมิดเธอมาจับของลับของสงวน
ต่อหน้าคนเยอะแยะไปหมดนี่ไปแจ้งความนะฮะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยสามหมื่นบาท
สุดท้ายลุงแกชดใช้เท่าไหร่เนี่ยจบลงยังไงเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือ
จังหวัดอุดรธานีนี่คือหญิงสาวผู้เสียหายนะครับอายุสี่สิบแปดปีนะฮะ
อยู่กับลูกสาวแล้วก็หลานสาวนะฮะ เป็นแม่ม่ายนะครับ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยลุงใหญ่นะลุงใหญ่เป็นเพื่อนบ้านอายุเจ็ดสิบห้าปี
อยู่ดีเดินมาหาเธอในบ้านมานั่งข้างนี่โซฟาตัวนี้นี่นะฮะ
เธอนั่งอยู่ด้วยลุงใหญ่มานั่งปุ๊บเอามือมาจับก้นมาหอมแก้ม
ตกใจรีบลุกขึ้นไล่ออกจากบ้าน ตัวลุงใหญ่ก็รีบเดินหนีออกไปจากบ้านเลย
แต่เธอบอกเธอยอมไม่ได้นะฮะต้องไปแจ้งความนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะ
คือผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือสิบสี่กันยายน
วันนั้นเพื่อนมาตกปลาที่สระหลังบ้านมากันห้าหกคน
แต่ตัวเธอเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านอยู่กับลูกแล้วก็หลานสาว
ลูกก็ลูกสาว ลุงใหญ่นะอยู่แถวบ้านนี่แหละเพื่อนบ้าน
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหลังบ้าน แล้วเดินเข้ามาที่ตัวบ้าน
มาถึงในบ้านเนี่ยมานั่งโซฟาคู่กับเธอ
ล้วงก้นหอมแก้มจับหน้าอกจับอวัยวะเพศเธอ
ตอนนั้นลูกสาวเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดีก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้ได้ทัน
ถือว่าเป็นหลักฐานเลย หลังจากนั้นพอลุงใหญ่ถูกไล่ออกจากบ้านเธอ ค่ะ
ลุงใหญ่ก็เดินกลับเดินขึ้นจักรยานยนต์ขี่ออกไปเนี่ยนะฮะ
กับลูกสาวก็ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเรียกลุงใหญ่ มาสอบถาม
ลุงใหญ่ยอมรับว่าทำจริงก่อเหตุจริง เธอก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายไปสามหมื่นบาท
นี่ ภาพที่ลูกสาวถ่ายวันนั้นนะฮะเธอบอก ช่วงกำลังแบบลุงใหญ่มาถึงมาจับมาล้วงมาแบบ
ล่วงละเมิดเธอใหญ่เลย เธอบอกไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
เรียกลุงใหญ่มาลุงใหญ่บอกใช่ทำจริง ลูกสาวลุงใหญ่ก็มาถึงก็มาเจรจาแทนพ่อนะ
ทางฝั่งของเนี่ยฮะผู้เสียหายเขาเรียกสามหมื่นบาท
ลูกสาวลุงใหญ่ไม่ยอมจ่าย บอกโอ้โหสามหมื่นบาทไม่มีหรอก
สุดท้ายผู้เสียหายบอกอะงั้นลดให้ เหลือหมื่นสอง
หมื่นสองก็ยังไม่ยอมจ่ายอีกบอกถ้าอยากได้เงินให้ไปฟ้องศาลเอาก็แล้วกัน
เพราะมันไม่มีค่ะเธอก็เลยต้องไปแจ้งความ
จากนั้นตำรวจก็เลยเรียกมาเจรจากลายเกลี่ยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
มาเจรจากลายเกลี่ยที่โรงพักเนี่ยนะ ลูกสาวของลุงใหญ่ก็ยังยืนยันไม่จ่าย
นี่ฮะ คือ แม่คุณสวยสมมุติอันนี้ชื่อสมมุตินะ
คุณสวยผู้เสียหายบอกจากสามหมื่นลดเหลือหมื่นสองก็ยังไม่จ่าย
บอกเอ้า มาคุยกันที่โรงพักลดให้เหลือเจ็ดพันก็แล้วกัน
ลูกสาวลุงใหญ่บอกเจ็ดร้อยได้ไหม นี่ฮะ คือจาก เจ็ดพัน เหลือเจ็ดร้อยได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของพ่อเนี่ยมาจ่ายให้ก็แล้วกัน
เพราะว่าพ่อเนี่ยได้เดือนละเจ็ดร้อย ก็มานั่งกับหนูตรงนี้ มาชวนหนูคุยนู่นคุยนี่ลูกหนูก็อยู่นี่ แล้วก็หลานสาวก็อยู่นี่ แล้วทีนี้ตอนแรกเขาก็เอามือมา
ตรงนี้ หนูก็ปัดมือเขาออก ปัดมือเขาออกแล้ว พอลูกหนูเผลอเขามาหอมแก้มหนูก็ปัดออกนี้เขาก็มา
สุดท้ายก็เลยตกลงกันที่เจ็ดร้อย นี่นะฮะ ค่ะ
แล้วคุณสวยก็บอกลุงใหญ่นี่ก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะฮะ
ล้วงไปควักไปจับไปอนาจารย์หญิงสาวในหมู่บ้านเนี่ย
ตอนนั้นเขาก็ต้องไกลเกลี่ยเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันมารอบนึงแล้ว
เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะฮะกะว่าจะไปดูหน่อยเออยังไงกันลุงใหญ่
บ้านอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
แต่ลุงใหญ่เขาก็ยังไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะ